ครับ ก็ก็ ยังทำงานครับ ครับครับก็ยังยังหนักใจอยู่นะครับเห็นเมื่อวานบอกหนักใจ อยู่ต้องไป หาเพิ่มอีก พันล้าน
เพราะว่า เงินที่กสทชนะครับได้กรุณาอนุมัติมาเนี่ยครับ
ก็ ต่ำกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณทางกสทชนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับ
แต่ว่าเราก็ยังต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพราะว่าเอ่อ
ต้องยอมรับว่ายังไม่เพียงพอนะครับก็จะต้องเอ่อ
ทำยังไงที่จะหาวิธีการนะครับต่อรองให้ราคาลดลงมาให้ได้นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ได้มีหนังสือ
ถึงทางอินซอนนะครับผู้แทนของฟีฟ่านะครับ
ได้บอกรายละเอียดแล้วนะครับว่ากสทชได้อนุมัติเอ่อ
เงินมาหกร้อยล้านนะครับแล้วก็ขอให้เขาพิจารณาในเรื่องของ
ราคาแล้วก็เงื่อนไขต่างนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอทาง
อินฟรอนต์ตอบกลับมาอยู่ครับ อ่าน่าจะรอคำตอบนานไหมครับท่านครับ
ก็เราก็คงต้องติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้ายังไม่ตอบมา
เนี่ยเราก็คงต้องมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะครับ
ในการที่จะต้องเร่งรัดเพราะว่าเรามีเวลาน้อยแล้วนะครับ
จากว่าเราต้องตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจภายในวันสองวันนี้
เนี่ยกระบวนการในการจ่ายเงินต่างเนี่ยก็จะไม่ทันเวลานะครับ
เพราะว่าฟุตบอลโลกจะเริ่มวันที่ยี่สิบเนี่ยเรามีเวลาน้อยเต็มที
ครับอ่าคือโดยหลักการณขณะนี้ก็คือหนึ่งรอฟังคำตอบ
เขาว่าเขาจะลดราคาให้ได้ไหมใช่ไหมฮะครับแล้วก็สองก็คือต้อง
รวบรวมนะครับเอกชนที่ยินดีที่จะ ร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับ
ในการที่จะทำให้คนไทยได้ดูฟุตบอลนะครับก็พยายามที่จะ
ประสานนะครับกับทางผู้ที่สนใจนะครับในการที่จะ
เข้ามาช่วยสนับสนุนภาครัฐครับ กรณีหาเอกชนก็คือถ้าเขาลดให้
แต่ว่ามันมันยังไม่ถึงหกร้อยล้านเท่าที่มีอยู่จากกศธชอย่างนี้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
ครับครับแต่ว่าสุดสุดสุดท้ายปลายทางก็คือณขณะนี้
ตัวเลขถ้าเขาไม่ลดจริงก็คือหนึ่งพันหกร้อยล้านใช่ไหมครับ
ท่านครับ ใช่ครับซึ่งหนึ่งพันหกร้อยล้านเนี่ยครับ
เป็นตัวเลขที่เราต่อรองลดลงมาแล้วนะครับแต่ว่า
เราก็ยังไม่เคยยอมรับในราคา หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ที่ที่ออกไปก็คือตัวเลขล่าสุดที่เขาลดมาให้นะครับ
แต่ว่าเราก็ยังต่อลองอยู่นะครับแล้วเราก็นำเสนอกศธช.
เนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่เขาลดให้ล่าสุดเป็นกรอบเอาไว้นะครับ
ในในในการที่จะเอ่อทำงานนะครับในการเอ่อ
เจรจาเพื่อให้รักษาประโยชน์ภาครัฐให้มากที่สุดครับ ครับ
ทั้งเงื่อนไขต่างนะครับทั้งราคาแล้วก็ขอ
แพ็คเกจเล็กแพ็คเกจกลางนะครับซึ่ง ก็ได้ปฏิเสธมา
นะครับเนื่องจากว่าเราก็มีเวลากระชั้นนะครับต้องเรียน
ขออภัยให้ท่านพอดีเมื่อกี้สัญญามันหายไปนิดนึง
เขาปฏิเสธมาตรงไหนอะไรยังไงนะฮะที่ท่านบอกเรื่อง
เราเราก็ถามเขานะครับว่าเราขอแพ็คเกจเล็กนะครับเพียงแต่
รอบแปดทีมสุดท้าย ได้ไหมนะครับแยกออกมาเป็นไม่ต้อง
ครบทุกแมทช์ได้ไหมนะครับเขาแล้วเขาก็ปฏิเสธมานะครับว่า
ว่าทำไม่ได้นะครับอันนี้เราเราต่อลองไปแล้วนะครับ ครับ คือ
เราอยากจะขอแพ็คเกจเล็กแล้วเขาก็ไม่เอาเขาจะ เขาจะหกสิบสี่ แมตช์อย่างนั้น ใช่ ใช่
เลย คือต้องเรียนนะครับว่าที่ทางภาครัฐได้เข้ามาเนี่ย
ครับค่อนข้างช้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะต้องให้สิทธิ์
กับเอกชนในการไปต่อรองไปเจรจาซื้อก่อนนะครับเพราะว่าการกีฬา
ประเทศไทยเนี่ยที่กำกับดูแล T-Sport นะครับซึ่งเป็นช่อง
กีฬาของของภาครัฐนะครับเรามีนั่นเลย
เป็นเรียกว่าเป็นเงื่อนไขเลยนะครับว่าถ้าเรื่องของสิทธิ
ต่างๆในกีฬามหกรรมต่างๆเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะ
เข้าไปเจรจาต่อลองหรือไปซื้อนะจนกว่าภาคเอกชน
จะไม่ไหวนะครับแล้วก็ได้เปิดให้เอกชนเนี่ย
เจรจาแต่ว่าเมื่อเอกชนทำไม่สำเร็จนะครับคือยังไม่ได้
บรรลุเรื่องของข้อตกลงกันได้เนี่ยพอเวลา
กระชั้นแล้วเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องกฎ must have แล้วก็
เรื่องของการที่ประโยชน์จากการที่จะได้รับชม
ฟุตบอลโลกภาครัฐก็เลยต้องเข้ามานะครับในในในการที่จะ
เข้ามาช่วยเพื่อสร้างโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าภาครัฐเข้ามา
เนี่ยโอกาสในการดูก็คงไม่มีนะแต่ว่าถ้าเราลองดูนะครับ
ถ้าเราทำสำเร็จประชาชนพี่น้องประชาชนก็จะได้ดู
ฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องประหยัด
งบประมาณภาครัฐให้มากที่สุดนะครับ คิดว่าเป็นชนิดกีฬาที่เรา
เราควรจะให้คนไทยได้ดูไหมฮะท่านท่านฮะ เอ่อฟุตบอลเป็นกีฬาที่
นิยมที่สุดนะครับในในประเทศไทยนะครับอาจจะไม่ได้เอ่อ
ชอบดูกันทั้งประเทศนะครับแต่ว่าจากตัวเลขที่เราได้สุ่มดู
นะครับ คนไทย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ความสนใจ
ฟุตบอลโลกไม่เป็นไม่เล่นฟุตบอลก็ดูดูติดตามเชียร์
นะครับแล้วก็เราก็จะใช้เรื่องของฟุตบอลเนี่ย
ไม่ใช่เป็นการสร้างกระแสกีฬาเรื่องของฟุตบอลอย่างเดียว
จะเป็นการเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการสร้างกระแสกัน
ออกกำลังกายการเล่นกีฬาโดยรวมด้วยนะครับถือโอกาสใช้มหกรรมขนาดใหญ่
แบบนี้เนี่ยเป็นการกระตุ้นให้คนสนใจเรื่องกีฬามากขึ้นครับ
อ่าความความหวังที่จะได้ดูกันนี่คิดว่าตอนนี้จากร้อยเปอร์เซ็นต์
มีความหวังสักกี่เปอร์เซ็นต์นะท่าน อ่า ตอนนี้ยังยังไม่ขอพูดเลยนะครับ
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าความหวังลดน้อยลงนะครับ
หลังจากที่เราได้ นะครับ ขอบคุณกสทชนะครับ
ว่าให้ความสำคัญด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขต่างที่เราคาดหวัง
มันก็จะมันน้อยกว่าที่เราได้คาดไว้นะครับซึ่งก็ทำให้เราทำงานยาก
นะตอนนี้ก็อยู่ที่ การ เจรจานะครับซึ่งเราก็ทำเต็มที่นะครับ
แล้วก็ต้องรอดูว่าทางอินฟรอนต์และก็ทางฟีฟ่าเนี่ยจะตอบกลับมาอย่างไรนะครับ
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับอินฟรอนต์ก็คงจะมีตอบกลับมาและ
เราก็คงจะต้องกระตุ้นไปด้วยว่าเรามีเวลาน้อยแล้วครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ความคืบหน้านะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง